เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ทีแรกเจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับแจ้งบอกว่า

แล้วใส่ถุงพลาสติกคุ้มแต่เท้าถึงหัวเลย
มีเป็นน้ำแดงอยู่ข้างด้วย
ว่าเลือดเออคิดว่าโดนทำร้ายหรือเปล่าเนี่ย
รีบไปตรวจสอบอยู่บนสะพานลอยเลยนะคะ

ใช่นี่ดูสิเจ้าหน้าที่เขาก็วิ่งขึ้นไปตรวจสอบกันนะคะ
จุดตรงนี้เนี่ยมันคือเป็นสะพานลอยคนข้ามถนนบางนาตราด
ที่หลักกิโลเมตรที่ สิบเก้า ที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะบาดเจ็บสาหัสหรือเปล่านะคะ
ตำรวจภูทรบางพลีเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
มูลนิธิร่วมกับตันยูไปตรวจสอบ
ผู้ชายคนนี้เขานอนแล้วมันมีถุงพลาสติกสีขาว
คุณผู้ชมดูสิคือสวมตั้งแต่ปลายเท้า
จนถึงศีรษะและพื้นมันก็มีเป็นน้ำสีแดง
ทีนี้พอตรวจสอบไอ้น้ำแดงมันไม่ใช่เลือดนะ

เมื่อกี้ไอ้ที่เล็กเนี่ยมันเหมือนกับเป็นพริกเป็นพริก
เจ้าหน้าที่เขาก็ตรวจสอบไม่เจอบาดแผล
ไม่เจอร่องรอยการถูกทำร้ายก็ปลุกอยู่
ผู้ชายสูงอายุคนนี้เขารู้สึกตัวก็มุด
ออกมาจากถุงพลาสติกแบบมึนงงเหมือนกัน
ถามไปถามมาผู้ชายคนนี้อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะคะ
ชื่อนายปรีชาเพิ่มเกรดพิกุล
คือหลงมาจากราชบุรีหลงมาหลายเดือนแล้ว
แล้วพอหลงมาก็มานอนตามวัดตามสาราข้างทาง
จนมานอนอยู่กลางสะพานลอย
แล้วที่เอาถุงพลาสติกมาใส่คลุมหมดเลยเนี่ยนะ
เขากันความหนาวกันยุงกัด
ซึ่งผู้ชายคนนี้นายปรีชาเล่าให้ฟัง

ผมมาอยู่กับพี่สาวที่บ้านเกิดที่ราชบุรี
แต่พอหลงออกจากบ้านมาก็อาศัยติดรถชาวบ้านมาเรื่อย
พอมาถึงกรุงเทพค่ำไหนก็นอนนั่น
จริงผมก็อยากกลับบ้านนะคุณตำรวจแต่ผมไม่มีตังค์

พาคุณตาปรีชาไปนอนที่สพบางพลี
เดี๋ยววันนี้ต้องประสานญาติที่ราชบุรีให้มารับตัวกลับบ้านนะคะ